แล้วก็เข้าจับกลุ่มเสียโป้รวมถึงการตรวจค้นที่พักของเสียโป้ด้วยนะครับ
ก็มีการควบคุมตัวผบตรได้มีการตั้งโต๊ะแถลงด้วยตัวท่านเองเลยนะฮะ
พูดถึงปฏิบัติการครั้งนี้โดยสรุปใจความคือบอกว่าออกหมายจับทั้งหมดสิบสองหมาย
มีการจับกลุ่มซึ่งหน้าแล้วก็พกพาอาวุธปืนอีกหนึ่งหมาย
มีหมายจับเก่าอีกสองหมายทางตำรวจทำงานค่อนข้างจะละเอียดนะครับ
เพราะว่านี่ผู้ต้องหาเองทุนหนามีความรู้ทางกฎหมาย
ที่ผ่านมาปิดบังซ่อนเร้นพยานหลักฐาน
รวมทั้งมีระบบปฏิบัติการที่มีการป้องกันการตรวจสอบอย่างแน่นหนา
ก็เทคโนโลยีออนไลน์ของเสียโป้คือก็ดีป้องกันตำรวจตรวจค้น
แต่ทีนี้ตำรวจเขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่นาน
มั่นใจจะเอาผิดได้มั่นใจจะสามารถฟ้องในชั้นศาล
เอาผิดผู้กระทำความผิดคือเสียโป้ได้นะครับ
แล้วก็มีการตรวจสอบนะฮะว่าเสียโป้ ผิด
เพราะว่าเป็นผู้โฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นพนันออนไลน์
แล้วก็ผิดในข้อหาสมคบกันฟอกเงินโอ้โหเป็นคดีใหญ่นะคุณนะ
ตำรวจบอกสืบมานานแล้วในการปราบปรามทุจริตธุรกิจพนันออนไลน์ของเสียโป้
พบเงินหมุนเวียนเป็นพันล้านมีการฟอกเงิน
เพราะมีมากกว่า สอง เว็บไซต์และ หก เว็บไซต์
ก็มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศนะครับ
พบตร หันไปคุยกับเสียโป้
แล้วก็ชี้แจงกับเสียโป้บอกว่าไอ้ที่จับมาเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหรือคดีอื่นนะ
เอาแค่ตรงนี้แหละไอ้พนันออนไลน์นี่แหละฮะ
ระหว่างแถลงข่าวพบตรหันไปถามเสียโป้ว่า
เลิกได้ไหมไอ้อาชีพนี้เสียโป้ฟังคำถาม
นี่ตอนถามเลิกได้ไหมอาชีพนี้เสียโป้ฟังคำถาม
แต่ไม่ได้ตอบท่านผบตรแต่อย่างใดนะฮะ

มีการเล่นพนันและสมคบกันในการเล่นพนันออนไลน์
แล้วก็ฟอกเงินก็รวมผู้ต้องหาสามสิบเอ็ดราย
จะให้ประกันตัวหรือไม่คือไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
แต่ทีนี้ก็ต้องดูการพิจารณาของศาลอีกนะครับ